ส่วนเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธาเนี่ยก็ยังคงต้องตอบคำถามเรื่องนี้ทุกวันนะคะ
ผู้สื่อข่าวถามบอกเบื่อไหมที่จะต้องตอบ
คุณพิธาก็บอกไม่เบื่อที่จะต้องตอบแล้วก็เตรียมรับมือเรื่องนี้มาอยู่แล้วนะคะ
การที่ตนเองเป็นผู้จัดการมรดกนั้นเกิดขึ้นจากที่หลังจากที่ศาลมีคำสั่งให้เป็นผู้จัดการมรดก
ซึ่งก็มีเอกสารยืนยันคำสั่งสาร
ใครอยู่เบื้องหลังการฟื้นคืนชีพไอทีวีให้กลับมาเป็นสื่ออีก
ผู้สื่อข่าวถามแต่ว่าคุณพิธาก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามนี้นะคะ
แต่บอกว่าได้รับข่าวที่มีคนส่งมาให้

ความพยายามฟื้นคืนชีพด้วยเหตุผลทางธุรกิจหรือทางการเมือง

แล้วก็บอกว่าถ้าหากมีอุบัติเหตุทางการเมือง
ทำให้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็อนุมานได้หลายอย่าง
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นสิ่งที่คิดไว้แล้ว
แล้วก็เตรียมรับมือแล้วและไม่เบื่อที่จะต้องตอบเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อไหร่ผมก็เป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลแบบนั้นนะครับ เป็นผู้จัดการมรดกอย่างเดียวครับ ไม่ได้รับโอนครับ เชิญครับ ไม่ได้รับโอน มีมีเอกสารยืนยันตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อแน่นอนครับ ก็ขอเรียนไปยังประชาชนผ่าน
น้องสื่อมวลชนว่าไม่ต้องกังวลใจนะครับจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน แล้ววันนี้ก็มีอีกประ
เด็นหนึ่งนะคะก็คือกระแสข่าวว่าคุณพิธาเนี่ยไปเซ็นค้ำสินทรัพย์ครับ

เรื่องนี้พอผู้สื่อข่าวถามคุณพิธาบอกว่าไม่มีปัญหา
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ประสานกับปปชมาตลอด
ถ้ามีคนร้องก็พร้อมตอบอันนี้ไม่ต่างจากเรื่องหุ้น
ขณะที่นายประเสริฐจันรวงทองนะคะ
พูดถึงประเด็นหุ้นสื่อว่าพรรคก้าวไกลจะผ่านไปได้ด้วยดี
ส่วนการจัดตั้งครม.พิธาหนึ่งนั้นต้องรอกกต.รับรองจำนวนสสแต่ละพรรคให้ชัดเจนเป็นทางการก่อน
มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะนาวากาตรีสิทธาธิวารี
วันนี้โพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะแหมเรื่องคนถือหุ้นกับคนถือปืน นะคะ อืม
บอกว่านายพิธาคนธรรมดาเต็มขั้น ประชาชนอุตส่าห์เลือกมาให้เป็นว่าที่นายกถือหุ้นไอทีวี
ถูกตรวจสอบจะเป็นจะตายกลัวครอบงำสื่อกลัวประชาธิปไตยไม่เป็นธรรมกลัวได้เปรียบเลือกตั้ง
พลเอกประยุทธ์ผบทบอำนาจล้นฟ้าตัวเองอยากเป็นนายกวงเล็บสั่งลูกน้อง
ถือปืนขับรถถังออกมายึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญทำลายประชาธิปไตย
ไม่ถูกตรวจสอบเพราะตั้งองค์กรอิสระเองและออกกฎหมายอภัยโทษตัวเองเรียบร้อย
อยู่มา เก้า ปียังทำทุกวิถีทางเพื่อสืบทอดอำนาจการเมืองแบบนี้
ที่เดียวในโลกเท่านั้น อันนี้คือที่ฟีดนะคะของคุณสิทธานะคะ
ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
วันนี้พูดถึงเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธาด้วยนะคะบอกไม่รู้ข้อเท็จจริงเท่าไหร่
แต่ว่าเราไม่มีปัญหาจะต้องทำให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้
จะพยายามช่วยเหลือทุกทางนะคะแล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงกรณี
ที่เกิดขึ้นกับนายสนทิยาสวัสดีเรื่องการนำเสนอข้อมูลส่วนตัว
ที่ท่านเอาไปเผยแพร่บนโลกออนไลน์นะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
ทำไมนายสนทิยาต้องเดือดร้อนที่นายสนทิยายังไปร้องคนอื่นได้ตลอดเวลา
ตอนนี้แหละนะคะจะปิดตำนานพวกนักร้องค่ะท่านบอกแบบนั้นค่ะ บางทีก็อาจจะโทรมาชมคุณก็ กลัวชีวิตเดือดร้อนน่ะ ก็ในเมื่อเขาเนี่ย นะเที่ยวไปร้องคนนู้นคนนี้คนนั้นอยู่ตลอดเวลา
ปิดตำนาน พวกนักร้องที่ ไม่มีเหตุผลนะนะนะเพราะว่า นอกจากศาลจะพิพากษาจำคุกและรองลงอาญาสองเรื่องนะ
ผมยังอุทธรณ์อยู่ อาจจะถูกจำจริงๆก็ได้